สวัสดีครับกีฬาในช่วงเช้าวันนี้เราพูดถึงความพร้อมของบอลหญิงทีมชาติไทยครับ
จะลงเล่นเกมแรกของฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายสมัยที่สองของพวกเธอครับ
ในการเจอกับสหรัฐอเมริกาล่าสุดมาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำก็เดินทางไปร่วมเชียร์ลูกทีมแล้วครับ
บรรยากาศในการแถลงข่าวความพร้อมครับ ที่จะต้องเจอกับทางสหรัฐอเมริกาแชมป์เก่าทีมล่าสุดแล้วก็แชมป์สามสมัยมากที่สุดนะครับ
การพบกับทีมเบอร์หนึ่งของโลกอย่างสหรัฐนั้นเป็นโอกาสที่ดีมากที่จะเจอกับของจริงในเวทีนี้แล้วก็ทดสอบว่าทีมไทยพัฒนาไปถึงระดับไหน
เพราะว่าทีมชาติไทยนั้นเป็นทีมในอาเซียน

คิดว่านี่จะเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้คนไทย
โดยเฉพาะเด็กผู้หญิงสนใจเล่นฟุตบอล

เหมือนที่พี่ชุดนี้ได้ไปบอลโลก
รอบสุดท้ายถึงสองสมัยติดต่อกันครับ
จากประสบการณ์ที่เคยไปเล่นฟุตบอลโลกเขา
ที่แล้วเนี่ยเราก็ได้นำกลับมาใช้นะคะ
โดยเฉพาะในว่าเรื่องของการเตรียมทีม
ให้มีความพร้อมการเตรียมตัวนักกีฬา
ให้สามารถเล่นกับทีมที่มีความที่มีรูปร่างที่สูงใหญ่กว่า
มีทักษะที่ดีกว่า มีเทคนิคที่ดีกว่าเนี่ย

ขณะที่บาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำผู้จัดการทีม

เพื่อตามเชียร์แล้วก็ให้กำลังใจ ลูกทีมนะครับ
โดยเมื่อคืนที่ผ่านมามาดามแป้งบอกว่า
เกมแรกเจอกับสหรัฐอเมริกา
รับว่ามันยากมากที่จะเอาชนะได้
แต่จะพยายามกระตุ้นลูกทีมให้สู้อย่างเต็มที่
โดยหวังจะสร้างประวัติศาสตร์ในบอลโลกสมัยที่สอง
ที่อีกสองเกมที่เหลือในการเจอกับสวีเดนแล้วก็ชิลี

ซึ่งก็ควรจะมีการพูดคุยกันกับสตาร์ฟโค้ช
ถึงการวางแผนจัดตัวผู้เล่นให้เกิดความสมดุลมากที่สุดในแต่ละเกม
และหวังว่าดาวรุ่งที่โชว์ฟอร์มดีในเกมอุ่นเครื่อง
จะทำผลงานออกมาได้ดีในวันแข่งขันจริง
เพื่อเป็นของขวัญให้กับแฟนบอลชาวไทย
แต่ขออุบไว้ก่อนครับทีมไทยจะประเดิมสนามในกลุ่ม เอฟ
เจอกับสหรัฐอเมริกาคืนนี้นี่เป็นคู่สุดท้ายนะครับ
ของเกมนัดแรกในรอบแรกของทุกกลุ่มเลยนะครับ
เตะตรงกับเวลาไทยคือตีสองครับ
ส่วนผลเมื่อคืนที่ผ่านมา มีเซอร์ไพรส์ไปก่อนหน้านี้
คือในบอลหญิงเธอไม่ได้เก่งนะครับไปก็โดนยิงหลายลูกเลย
สามารถเสมอกับญี่ปุ่นทีมดีกรีแชมป์โลกได้
ดังนั้นไม่แน่ครับอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ
ทีมบอลหญิงไทยเตรียมตัวไปดีวันนี้ครับ
อาการของสุพรรณทองสงครับ
ที่เจ็บในจังหวะที่พยายามจะเคลียร์บอล
ที่กำลังจะกลิ้งเข้าประตูก่อนบอลจะชนเสาไป
แล้วตัวเขาเองนะครับหน้าแข้งไปกระแทกกับเสาประตูครับ
ไปโดน เหมือนเป็นคล้ายเหล็กที่เอาไว้เกี่ยวกับตะข่ายนะครับ
เกี่ยวเข้าไปที่ ที่หน้าแข้งด้วยนะครับ
เบื้องต้นเนี่ยจากการตรวจแรกที่ ยกนิ้วให้นะครับ
คือแพทย์บอกว่าเย็บแค่หกเข็มแล้วก็พักประมาณครึ่งเดือน
ก็คือสองอาทิตย์ก็กลับมาเล่นได้
แต่พอไปตรวจเพิ่มครับพบว่ามีเอ็นขาด
เพิ่มเป็นเอ็นไขว้หลังนะครับทำให้สุพรรณนั้นต้องพักถึงครึ่งปีครับ
ส่งผลให้หายกลับมาช่วยสุพรรณบุรีต้นสังกัดที่ตอนนี้กำลังลุ้นหนีตกชั้นไม่ทัน
แล้วก็ปิดฉากระดูกการนี้ไปแล้วด้วยเป็นกองหลังคนสำคัญของทีมด้วยครับ
ส่วนเรื่องของบอลโลกรอบคันเลือกโซนเอเชียรอบที่สองในช่วงเดือนกันยายนนี้ของทีมบอลชายเนี่ยครับ
คุณกรวีปริศนานันทกุลเลขาธิการสมาคมก็บอกว่า
ถ้าราชมังคลากีฬาสถานนั้นไม่สามารถที่จะใช้ได้นะครับเพราะว่า
ต้องปรับสนามใหม่นะครับเพื่อให้เข้าตามกฎของ เอ เอฟ ซี
ก็คงจะมีการไปเตะที่ต่างจังหวัดเบื้องต้นเนี่ยเล็งเอาไว้แล้วคือสนามตินสุรานนท์จังหวัดสงขลานะครับ
อยู่ในข่ายที่มองไว้เพราะว่าจุแฟนบอลได้เยอะ
แล้วก็เป็นสนามที่มีความตื่นตัวไปทีไร
แฟนบอลในหลัก สามหมื่น กว่าตลอดครับ